โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่นี่คือผาหมออีต่องค่ะ
อยู่ที่ตะบนปิล็อกนะคะจังหวัดกาญจนบุรี
ชมธรรมชาติสวยแบบนี้มันชื่นอกชื่นใจจริงว่าไหมคะ

อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหลายคนเนี่ยอยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงของหน้าฝน
บางพื้นที่ไปได้บางพื้นที่ไม่แนะนำ
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ
ต้องเฝ้าระวังพายุโซนร้อนโพดุลค่ะ
ที่กำลังจะเคลื่อนตัวจากทางด้านฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะ

ดูแล้วน่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ดูแนวเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุนะคะ
จะเห็นว่าค่อยที่จะเพิ่มกำลังความรุนแรงมามากขึ้น
บริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็จะส่งผลกระทบแถบเวียดนาม

โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือกันด้วย
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังและจับตาให้ดี
สิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีตามมาก็คือจะมีฝนสะสมมากขึ้นนะคะ
แล้วก็อาจจะทำให้มีการกักเก็บน้ำ
เพื่อป้องกันภาวะภัยแรงในปีหน้าต่อไปด้วย
ส่วนวันนี้ภาพรวมแล้วก็มีฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ
ประมาณร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยสำคัญนะคะ
ก็คือทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รวมไปถึงร่องมรสุมที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม

ฝนตกชุ่มฉ่ำร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
แถบตอนบนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ส่วนภาคอีสานไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ
มีฝนฟ้าขนองและมีเมฆเป็นส่วนมาก
ตกได้ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกกระจายกันไปทั้งตอนบนและตอนล่างของประเทศ

ฝนฟ้าขนองตกลงมาร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ

วันนี้ก็มีฝนตกลงมาประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
ส่วนคลื่นนั้นสูง สองถึงสาม เมตรเลยนะคะ
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันค่ะ

วันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
กระจายกันไปตั้งแต่ไล่มาเลยเพชรบุรี

แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนน้อยสุดของประเทศเลยค่ะ

แต่ก็ประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าจะมีฝนตกลงมาแบบนี้ในช่วงเย็นกันด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมค่ะใครที่จะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาในช่วงวันหยุดนี้
พักไว้ก่อนค่ะเพราะว่าฝนจะเทลงมาอย่างหนักเลย
เอาเป็นว่าดูข้อมูลเอาไว้ก่อนถ้าอยากจะไปเที่ยวผาหมออีต๊อกแบบนี้นะคะ
ก็ต้องติดตามดูนะคะว่าสภาพอากาศจะดีขึ้นไหมจะไปช่วงไหนได้บ้างนะคะ
แต่เอาเป็นว่าดิฉันมาถึงแล้วเนี่ยก็ขอไปชื่นชมความงามกันก่อน
มีหงมาด้วยคุณผู้ชมสัญลักษณ์แห่งความรักและยังมีสะพานไม้นะ
โอ้โหโรแมนติกไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ